แต่ผู้หญิงคนนี้เขามีน้องใบตองคุณชิสา

จากการไปขอโชคขอลาบ
และบนบานสารกล่าวในออนไลน์
วัดแห่งนี้คุณผู้ชมดูไปเรื่อยนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
วัดแห่งนี้ถูกถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์ลงในโซเชียล

แล้วผู้หญิงคนหนึ่งไปเห็นในโซเชียล
แล้วเธอนึกในใจเลยว่า
ถ้ามีโอกาสอยากจะมาบูรณะวัดแห่งนี้

ถูกจริงนี่คือโพสต์ของเธอที่เอามาแชร์

เธอเลยต้องทำตามสัญญาครับ

นี่คือภาพล่าสุดจริงเลยนะ
เราไปดูดมาจากในติ๊กต๊อกของเขา
ของคนที่ของ คนที่ เขาจะไปทำบุญไปทำการแก้บน ไปขอเข้ามา
เราไปแอบขโมยไปดูดเขามา

แล้วที่สำคัญอยากจะให้ดูด้วยว่าตอนนี้
ไม่ใช่แค่คนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ชาวบ้านคนที่ทราบข่าว

มาร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือ
เพื่อมาบูรณวัดนี้ที่เป็นวัดร้าง
ให้กลับมาเป็นวัดที่สวยงามเหมือนเดิมครับ
ได้ว่าตอนนั้นท่านผู้ว่ามาลงพื้นที่ด้วย
บอกว่าจะบูรณะ นายกนายกอบจก็มา

วัดแห่งนี้คือวัดเขาเจดีวิสัยไตรรัตนาราม

ตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองจังหวัดชุมพร

อ่าชุมพรนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

ที่ใช้ชื่อว่าจิรพรเส้งเอียดนะครับ
หลังจากที่เขาน่ะถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาก็มาเลยมาทำตามสัญญาตอนแรกต้องสำรวจพื้นที่ก่อน
แล้วเตรียมดูซิว่าตรงไหนจะบูรณวัดแบบไหนอะไรยังไง
เพราะว่าวัดแห่งนี้กว้างใหญ่ภายศาล
เก้าสิบสามไร่คุณผู้ชมแล้วมีสิ่งก่อสร้างจำนวนมาก

กุฏิสาราพระพุทธรูปรูปปั้นต่างเจดี
แล้วส่วนใหญ่แทบจะทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยต้นไม้
อ่าเถาวัน ค่ะ โอ้โหเพียบไปหมดเลย
หลังจากที่ทางโซเชียลเขาได้เห็นแล้วนะ
ต้องเรียกว่าทางโซเชียลแล้วนะน่าจะเป็นองค์กรแล้วล่ะ
องค์กร โซเชียลแห่งประเทศไทย เขาก็มาดูกันเยอะมาแชร์เรื่องราวนี้
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมมีนางลงนางรำมาด้วยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วคนที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งเขาก็โชว์ให้ได้ดูด้วยนะ
นี่นี่รางวัลที่หนึ่งฉันถูกจริงจริงเมื่องวดวันที่สิบหก
พฤศจิกายนที่ผ่านมาตามนั้นเลย คนถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้โ ฮ
เขาจะยิ้มอย่างนี้จริงนะ เอออะเขาบอกนะครับว่า มีความสุขเนอะ
ผู้ที่มีจิตศรัทธาเขาก็มาร่วมงานนี้กันเยอะแต่ถามว่าจะให้โชคให้ลาบอีกไหม
ในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ ไม่รู้แต่สิ่งหนึ่งที่รู้แน่ ได้ไหม
ก็คือวัดนี้ดังแล้วครับใช่ค่ะก็จะได้มีโอกาสไปทำบุญกัน
แล้วก็ไปเที่ยวกันด้วยเพราะว่าอย่างที่คุณชนะบอกเนี่ย
เรียกว่าทุกอย่างภายในวัดเนี่ยพร้อมหมดแล้ววัดมีพระพุทธรูปมีโบสถ์มีกุฏิมี
ก็เหลือแต่นิมนต์พระไปจำวัดแล้วก็ไปช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมต่อไป
นะ น่าสนใจนะวัดแห่งนี้นะ ค่ะคุณอยากจะไปจำไปเป็นบวชไปเป็นพระที่นั่นไหมคะ?
อย่าอย่าวัดดี อย่าอยากให้คนอย่างคุณชนะไป
จิราพรเส้งเอียดนะครับแล้วก็นุภา
รวมถึงพ่อแม่พี่น้องแถวนั้นที่ช่วยกันบูรณวัดนะคะ
เดี๋ยวมีโอกาสเราอาจจะได้เห็นวัดในรูปแบบที่สวย
งามมากยิ่งขึ้นหลังบุรณะเสร็จเนาะ